เมื่อกี้บอกแล้วว่าซาวขนหัวลุกซาวหมาหอนต้องมาข่าวนี้
คือเป็นร้านกาแฟที่เพชรบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับ
กลางวันก็ขายของปกติขายกาแฟปกติไป
แต่เวลากลางคืนเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านบอกว่า
เห็นเหมือนผู้หญิงครับนั่นฮะดูตามวงจรนะ
เห็นเหมือนผู้หญิง มานั่งอยู่ตรงเรือโบราณที่ซื้อมาตกแต่งร้านครับ ค่ะ

ลักษณะเหมือนผู้หญิงผมดำมานั่งอยู่ข้าง
ก๊อฟดูดิก๊อฟ ก๊อฟมีศาสตร์ทางนี้ คือผม

ผมเห็นผู้หญิงก้าวผมอะฮะ นั่งอยู่แล้วเอามือพาดอยู่ที่เรือเนี่ยครับ นั่นไง
นี่ฮะ ชาวเน็ตบางคนมองบอกว่า
จะเป็นผีแม่ตะเคียนแม่ย่านางมาจากเรือโบราณหรือเปล่า
บางส่วนมองไปแบบมุมวิทยาศาสตร์

อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะรูปร่างแบบนี้
เหมือนนั่งเอาศอกเท้าอยู่ที่เรือเนี่ย
เชื่อไหมพี่ดูไม่ออก
นั่นไง เห็นไหมมีผมแบบมวยขึ้นไปด้วยอะคุณ เออ

จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังนายุทธภูมิ
เจ้าของร้านกาแฟคนที่โพสต์ภาพชวนขนหัวลุกนี้ครับ

มีวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาตกแต่งร้าน
มักจะเป็นของเก่าเครื่องใช้สมัยเก่า

ชิ้นก็มีอายุนับร้อยปี
เสาที่ใช้ทำบ้านบางต้น
เป็นไม้สักที่จมน้ำอยู่แม่น้ำป่าศักดิ
โอ้โหพี่เอากล้ากล้ามาทำนะ

รวมทั้งเศษต้นตะเคียนที่นำมาวางตกแต่ง

น่าจะมีเงาของผู้หญิงมานั่งอยู่ในภาพเนี่ย

หลังจากปิดร้านและช่วงห้าทุ่มก็มานั่งตรวจดูกล้องวงจรปิด

แต่แล้วก็มาสะดุดตาที่ภาพนี้
ลักษณะคล้ายคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างกับเรือ
พยายามแพนซ้ายแพนขวาก็แล้ว

มุมไหนก็เห็นว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ครับ

ก็เลยเอาภาพไปโพสต์ถามเพื่อนในโลกออนไลน์
หลายคนมองไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ
หรือว่าจะเป็นวิญญาณแม่ตะเคียน
คือตัวของเจ้าของร้านเขาไม่เชื่อเรื่องพูดผีดวงวิญญาณ
จึงคิดว่าเป็นเรื่องของการหักเหของแสง

คุณผู้ชมครับบอกว่าเศษต้นตะเคียนก็เอามาตกแต่งไว้
แม่ครัวของร้านก็มักจะมาคอยดูแล
ดูแลยังไงเอาดอกไม้ทูบเทียนมาไหว้
นะครับรวมทั้งนำน้ำแดงของเส้นไหว้ต่างมาถวาย
แล้วแม่ครัวก็มักจะถูกลอตเตอรี่เป็นประจำซะด้วย
พี่เบิร์ตแล้วไฟที่เขียนหกหกสองนี่มันคืออะไรฮะ
ผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าผมเห็นก๊อฟก้มลงไปจด
มีไฟเลขนี้ขึ้นแม่ครัวเชื่อสนิทเลยว่า

นะฮะส่วนใครจะมาขอโชคขอลาบ
เจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่ขัดข้องนะฮะ
อุดหนุนซื้อกาแฟด้วยอันนี้ผมพูดเองนะครับ

ว่าพอออกข่าวไปนะคนจะเอาแป้งไปถูเรือแล้วล่ะทีนี้